คุณผู้ชมไปดูเรื่องของการเลือกตั้งกันหน่อยนะฮะ

กรกตก็บอกว่าภาพรวมพอใจ
แต่คนออกมาใช้สิทธิ์น้อยกว่าวันที่ ยี่สิบสี่ มีนาคมที่ผ่านมาครับ

เขตเลือกตั้งที่สี่ สองหน่วย

หน่วยเลือกตั้งที่หกแล้วก็หน่วยเลือกตั้งที่

หน่วยเลือกตั้งที่หกส่วนเพชรบูรณ์นั้น
จะเป็นเขตเลือกตั้งที่๑หน่วยเลือกตั้งที่สิบสอง

อยู่ที่เขตเลือกตั้งที่สองหน่วยเลือกตั้งที่หก

หน่วยเลือกตั้งที่แถวบางกะปินี่แหละนะครับ

กตก็พอใจภาพรวมของการจัดเลือกตั้ง
ใหม่ก็เรียบร้อยดีแม้ว่าจะมีปัญหาบ้าง

นายเลิศวิโรธโกวัฒนากรรมการกรกต.

ที่อาจจะมีการเลือกตั้งใหม่ในบางเขต

ซึ่งเกิดจากผู้ที่ชนะการเลือกตั้งอันดับที่๑

ถ้าเกิดว่ามันไม่ยุติธรรมนะครับ

ซึ่งเป็นทางด้านของนายกสมาคมองค์การพิทักษ์

จึงรุ่งเรืองกิจหัวหน้าพักอนาคตใหม่

ตามรัฐธรรมนูญมาตรา เก้าสิบแปด
ในการประชุมกรกตในวันนี้
กรกตก็เตรียมนำเรื่องนี้เข้าสู่การพิจารณา
ซึ่งต้องติดตามผลการประชุมว่าจะออกมาอย่างไร

ได้ว่าเป็นการกระทำที่อาจจะไปขัดต่อกฎหมาย

วินิจฉัยความเป็นสอสอของนายธนทรนั้น

เลือกตั้งซ่อมไปแล้วก็อาจจะมีการเลือกตั้งใหม่
ผลออกมาแล้วนายธนทรก็อาจจะไม่ได้เป็นสอสอหรือเปล่า

อันนี้ก็เป็นความเคลื่อนไหวทางด้านของการเมืองนะครับ